สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดูข้อมูลเนี่ยนะ การดำเนินตามกฎหมาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในส่วนของคดีนั้นนะคะก็ยังคงเดินไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตกลงแล้วผิดระเบียบมหาวิทยาลัยผิดระเบียบอะไรบ้าง
หรือว่าต้องแจ้งอาญาตอนนี้ค่อยคืบไปนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาหนักหน่วงตอนนี้ก็คือว่าน้องคนอื่น
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสอบที่ผ่านไปก็มีการประกาศวันสอบใหม่ออกมาแล้วนะคะ
ได้เตรียมตัวกันอีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะแต่ว่าคงไม่มีใครอยากจะทำแบบนี้แน่ๆนะคะ
อันนั้นเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่เกี่ยวพันธุ์ก็คือว่าแล้วมันมีวิธีอื่นอีกไหมถ้าจะทำแบบนี้
หรือมันมีอะไรที่เราควรจะรู้อีกไหมถ้ามันมีสนามสอบอื่นแม้แต่ตำรวจยังกลัวเลยนะคะ
สอบเข้าโรงเรียนในร้อยตกลงมีใครพยายามจะทำแบบนี้หรือเปล่า
วันนี้แขกรับเชิญหนึ่งท่านคุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยกัน
วันนี้อาจารย์ปริญญาหอมอเนกจะมาคุยให้ฟัง
หมวกหนึ่งคือผู้อำนวยการศูนย์การรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์
มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะแต่คนน่าจะคุ้นเคยกับคนที่เป็นผู้ก่อตั้ง

เกลื่อนเลยนะคะที่อาจารย์เอามาวางไว้บนโต๊ะ

คือจริงมันจะมีหลายแบบอุปกรณ์แบบพวกสายลงสายลับอะไรที่แอบดัก

เอาที่มันเป็นเรื่องตอนนี้ก่อนนะคะอาจารย์
อาจารย์นี่ศูนย์อาจารย์นี่อยู่ที่มรังสิตด้วยนะ
ก็เลยมีที่ศูนย์นี้ขึ้นมาซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเคสกรณี นี้เลย ไม่เกี่ยว

อาจารย์เอาตามที่มันเป็นเรื่องเป็นข่าวตอนนี้ขึ้นมาก่อนเนี่ยนะคะ
คือเหตุการณ์นี้มันไม่เพิ่งเกิดเมื่อเดือนที่ผ่านมา
หรือที่ที่ผ่านมามันเคยเกิดมาเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ผมยังเรียนวิศวะจุฬาอยู่เลย

ฉลาดแบบนี้ไม่มี แล้ว ใช่ใช่แล้วทำแล้วเขาทำได้ยังไงอะ เขาทำขบวนการเนี้ยสามสิบปีแล้วอะเขาทำมา
มันไม่ใหม่เลย แล้ววิธีการที่มันตรวจเจอกันเนี่ยเป็นวิธีการที่แบบมันค่อนข้างตื้นนิดนึง

คือแบบว่า อืมตื้นตื้นไปนิดนึง ตื้นด้วยเหรอ
สมบูรณ์แบบกว่านี้ อืมแต่มันไม่งั้นมันก็คงจับไม่ได้ถูกไหม
ไม่งั้น ป่านนี้ก็อาจจะเจอหมอที่แบบโอ้โหมารักษาเรา ค่ะ
ใครก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้เราก็อาจจะต้องคิดเรื่องนี้หน่อย
ในมุมของอาจารย์ปริญญาเนี่ยนะคะวิธีการคราวนี้เนี่ย
คือเป็นวิธีการแบบถ้าสมมุติใช้คำอาจารย์คือมันไม่เนียน

อาจารย์ถ้าอธิบายง่ายก็คือว่าแค่มีอุปกรณ์
ก็ทำได้เลยใช่ไหมคะเนี่ยอุปกรณ์แว่นเว่นอะไรก็ทำได้เลยอยู่แล้ว
อาจารย์แว่นที่เป็นข่าวเนี่ยคือก็คือเป็นแว่นที่มีกล้องซ่อนอยู่
ครับ แต่ว่ากล้องเนี่ยมันอยู่ตรงมุมมันสังเกตง่าย
อยู่ตรงขา อ่าสังเกตง่าย ใช่ครับ

อ่า อืม แล้วก็ถ่ายออกไป ชัดเจนเลย
แล้วก็ไปถอดลงคอมได้คำตอบก็ส่งกลับมาที่นาฬิกาข้อมือ

ไม่ตื่นเต้นเลยครับ เพราะว่ามันมันมันน่าจะซับซ้อนกว่านี้ น่าจะยากกว่านี้
คือวันนี้ที่เราชวนอาจารย์ปริญญามาคุยเนี่ยนะคะ
อาจารย์มาบอกว่าเอางี้ดีกว่าเรามาคุยกันเรื่องอุปกรณ์ดีกว่า
ว่าถ้าจะแอบดูแอบบันทึกภาพเนี่ยมันทำได้เยอะนะคะ

คือเขาเรียกของพวกนี้ที่วางกันอยู่เนี่ย

อ่า ใช่ อุปกรณ์แอบถ่าย อุปกรณ์แอบฟัง ค่ะ
ก็ตำรวจใช้อะไรอย่างเงี้ย
มันคือมันไม่ใช่สำหรับมิจฉาชีพ
ไปสำหรับคนที่เขาอยากจะเก็บข้อมูลแต่ว่าเก็บตรง
รงๆไม่ได้ แต่กลายว่าคนที่เป็นมิจฉาชีพ อืม
กับเอาแว่นต่างๆเหล่านี้ไปประยุกต์ในการโกงข้อสอบ
เพราะ ฉะนั้นแว่นมันไม่ใช่อุปกรณ์โกงข้อสอบ ต้องเอาให้เคลียร์ก่อน ค่ะ
เพราะนำเสนอข่าวกันเนี่ยว่าแว่นเป็นอุปกรณ์โกงข้อสอบ
ไม่ใช่ มันถูกประยุกต์มา เพื่อใช้ในการโกงข้อสอบ อืม อย่างนั้นดีกว่าอืม อ่า เข้าใจ คือจริงๆมันมีจุดประสงค์ในด้านดีของมันใช่ไหมอาจารย์ส่วนใหญ่ก็เป็น เจ้าหน้าที่นั่นแหละที่นำไป ใช้เจ้า หน้าที่รัฐน่ะนะคะ อุปกรณ์นี้เวลาเราพูดถึงเนี่ยนะคะที่เรามาวางกันบนโต๊ะนี่ของผิดกฎหมายทั้งนั้นถูกไหมอาจารย์ ใช่ ใช่ ใ ช่ฮะ ฮะ ก็คือถ้ามันทำ
ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายเนี่ย มันก็ผิดกฎหมาย

เล่นวอร์ไหม ที่เขาวอกันอะ อ่าอ่าอ่า

ก็ต้องมีใบอนุญาตมีตาคุดมีอะไรถูกไหม
พวกนี้มันไม่มีใบอนุญาตแต่มันมีคลื่นความถี่โทรศัพท์เข้ามาได้

มันก็ไม่ต้องขออนุญาตเรื่องความถี่เพราะมันเป็นแค่กล้อง ค่ะ
เป็นกล้องแต่มันเป็นกล้องแอบถ่าย
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ผิดอะไรมันก็เหมือนกับคนขายกล้องธรรมดา

อาจารย์เอางี้ขอย้อนสั้นนะอาจารย์
เมื่อสามสิบปีก่อนที่อาจารย์บอกว่าก็เคยทำมาแล้วคืออะไรคะ

มีการยิงข้อสอบเข้ามาให้เด็กที่นั่งเรียนอยู่เนี่ย

แล้วก็ตอบตามที่คนทำข้อสอบอยู่ข้างนอก

แต่มันไม่มีนาฬิกาแบบฉลาด
กำลังจะเฉลยให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
เพราะว่าตอนนั้นผมอ่านข่าวหนังสือพิมพ์แล้วผมเจอ
ว่าเวลาเขาเอาข้อสอบมาจากศูนย์สอบเนี่ย
ก่อนที่เขาจะเข้าห้องสอบอะ จะมีเวลาอยู่นิดนึง อืม อื
เขาก็เอาข้อสอบนั้นไปซีล็อก ดื้อๆเลย อืม
ก็คือเขาซื้อคนที่คุมข้อสอบมา
ไม่ต้องมานั่งเอาแว่นเว่นถ่ายให้มันเสียเวลา
ไปให้ไอ้เด็กเก่งๆนี่มันทำข้อสอบทำ

เขาทำข้อสอบเสร็จแล้วคนมานั่งรออยู่เนี่ยมันทำยังไง อืม

อย่างเคสของมอรังสิตเนี่ยคือเด็กเขาเขาฟุบ
ถ้าผมทราบนะเขาฟุบหน้าลงไปอย่างเงี้ย
เขาก้มดูนาฬิกาฟุบนานไปหน่อย
แต่ในเคสที่ผมเคยเจอเมื่อ สามสิบ ปีแล้วเนี่ย

แต่เขาจะติดอุปกรณ์เนี่ยไว้ที่ตัวเลย
ไว้ที่แขน ไว้ที่ตัว แล้วมันจะสั่น
มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆรหัสมอร์สเงี้ย โอ้โห

ตึ๊ดอย่างเงี้ย คือมันมีความพยายามจะโกงกันมานานแล้ว

คืออุปกรณ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในข่าวนี้

แต่ถ้าใช้เป็นอุปกรณ์แอบถ่ายเนี่ยมี
มีแล้วมันอยู่ในรูปของแว่นตาด้วย
เป็นปากกาเป็นกระดุมเป็นเน็กไท

เอางี้ลองบอกลองบอกคุณผู้ชมกันหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง

คือหยิบมาแล้วลืมค่ะคุณผู้ชม
ว่าข้างในไม่มีแว่นเอาแต่กล่องมา
ขออภัยแต่อยากให้ดูอยากให้ดู
คือที่อาจารย์บอกเนี่ยเมื่อสักครู่นี้มันเป็นแว่นแบบแว่นใสนะ

อย่างเช่นแว่นกันแดดเนี่ยก็เป็นแว่นกันแดดเนียนได้
ไรแต่บอกว่าแว่นเนียนมี ใช่ดูไม่ออกเลยมันเป็นจุดเล็กๆจุดเดียว อ่า

เลยครับ ครับ อ่า อันนี้แว่นกันแดดมันก็จะกลืนง่ายหน่อย

อุปกรณ์อื่นเอาอุปกรณ์อื่นบ้างค่ะ
อาจารย์คิดว่าตัวไหนที่เราควรจะรู้บ้าง

อย่า รู้ไหมเนี่ยคุยกันมาห้านาทีแล้วแอบถ่ายอยู่ตลอด ขอ

ถ้าผมจะไปแอบถ่ายใครผมต้องใส่เสื้อดำ

ข้างหลังจะมีอย่างนี้

นี่ค่ะคุณผู้ชมที่อาจารย์บอกก็คือวงนี้แหละ

แล้วก็มักจะใช้กับเสื้อสีเดียวกันกับกล้อง

อาจารย์กล้องกล้องตัวขนาดนี้นี่มันบันทึกได้นานไหมคะ

มีให้เลือกเลยจะเอาคมชัดเมมขนาดไหนใส่ได้หมดเลย
อันนี้กล้องกระดุมอันนี้อันนี้น่าจะชิวสุดได้ยินคุ้นหูสุด

ให้คุณขวัญลองหาดูกล้องอยู่ไหนอะหาดู

แต่มันมีแบบดูทำหลอกไว้เหมือนกันเนาะ

มันอยู่ที่ด้ามมันบนด้ามมัน นี่

เนื่องจากมันสีดำแล้วฉากเราดำด้วย
ใช่แล้ว เวลานั่งคุยเนี่ยก็เปิดปากกาไว้ อ่า
แล้วก็นั่งคุยไปเรื่อยเพราะจะถ่ายหน้าคนตรงข้ามตลอด
แต่มันไม่เหมาะสำหรับเอาเข้าห้องสอบเพราะว่า
ข้อศอกมันจะมาก้มอย่างนี้มันก็ไม่ถนัดไง อ๋อ

อาจารย์ตัวตัวอย่างนี้นี่นะคะคือ

บันทึกได้ต่อเนื่อง

กำลังจะถามว่ามันได้นานได้นานทุกอันเลยใช่ไหม
เกี่ยวกับว่าขนาดของอุปกรณ์ที่เอากล้องไปฝังไว้ใหญ่เล็กแค่ไหน

ไอ้ตัวนี้เวลาเอาออกมาแล้วมันจะเสียบก้นได้เหมือน

ต้องแกะออกมาว่ามันว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ อ่า ปากกา
ปากกามันต้องเป็นรูปทรงใหญ่ขนาดนี้ทุกอันไหมคะอาจารย์

อันนี้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ใช่มันจะเล็กกว่านี้นี่ไง

ใช่ง่ายๆกันอย่างนี้เลย ง่ายไปไง

เมื่อกี้แว่นกันแดดไปแล้วอะไรอีกคะอาจารย์

ใช่อันนี้เหมาะสำหรับจับแม่บ้าน
หรือว่าคนรับใช้ที่บ้านว่า

อันนั้นอาจจะจับเข้าบ้านก็ได้วางไว้ที่คอนโดหรืออะไร

น้ำหนักมันจะหนักกว่าปลั๊กไฟปกตินิดหน่อยนะ

ใช่เสียบได้เหมือนกัน เสียบได้เหมือนกันอีกแล้ว
อาจารย์ เห็นนะคะ เป็น เป็นสวิตช์ไฟ อันนี้ เสียบ เหมือนกันเลยเนี่ยเสียบ เนี่ยสวิตช์ไฟแต่เสียบคอมได้ เออ เนี่ยเปิดไฟปิดไฟได้ปกติ กล้องมันก็ เสียบเสียบจากด้านหลัง อ่า อ่า
ถ่ายกล้องอยู่ไหนรู้ไหมกล้องอยู่ตรงนี้ ขอหน่อยอาจารย์

มันก็จะฝังได้เป็นทรงกลมเหมือนกับกล้องพอดีเลยค่ะคุณผู้ชม

ผ่านเนียนเราก็ไม่คิดว่าเราจะไปเจอที่ไหนเนาะ

เมื่อสักครู่นี้ปลั๊กอันนี้สวิชไฟนะคะ
ขอดูด้านหลังนิดนึงอาจารย์ค่ะที่อาจารย์บอกว่าเสียบได้เลยนี่คุณผู้ชม

ก็เสียบไปอะค่ะเสียบแล้วก็ต่อคอม
ก็เสียไปเอ้าอะไรอีกอาจารย์เดี๋ยว

เพดานหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้คลิปไปติดไว้
เหมือนกับตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาเพื่อน้ำหอมอะไรเงี้ย

รูปแบบนาฬิกา หรืออย่างนี้ก็ได้ อะคุณขวัญดูที่กล้องอยู่ไหน
นี่แหละสงสัยอันเดียวเลยพอเมื่อ กี้มันคุ้นจากอันอื่นมาแล้ว ใช่
อันนี้ป่ะคะ ใช่อ่าแล้วมันจะต่อสายออกมายังไง
มันจะถ่ายต่อสายมายังไง ตรงที่ใส่ถ่านนะปะ เออ
ตรงดำๆตรงดำๆข้างๆ ตรงก้านมันตรงนี้
อ่านี่ ไงมันก็มีให้เสียบ ให้เสียบ ช่อง อ๋อ ทำไมไม่บอกเนิ่นๆดูไม่ฉลาดเลยเมื่อกี้
แค่งงเล็กน้อยก็เสียบไปอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันแค่นี้เอง เนี่ย
แล้วเวลาเราพักโรงแรมแล้วเขาวางของนี้ไว้เนี่ย นี่มันคือนาฬิกาปลุก
ใช่ ใช่เราก็นึกว่านาฬิกาของโรงแรม ทุกโรงแรมก็มีนาฬิกาหมด น่าจะนาฬิกา
เพราะว่าทรงมันมันก็ฝังอยู่กับ ตัว รูปร่าง ใช่นี่ น่ากลัวไปพักโรงแรม
ต้องต้องตรวจให้เรียบร้อยก่อน อืม นี่ค่ะแค่นี้ โอ้นี่ระแวงกันหมดแล้วมั้งเนี่ย
จะไปพักที่ไหนเนี่ย ดูทุกชิ้น อะอันไหนอีกคะอาจารย์ ใช่ แต่อันนี้เนียนสุด
แหมอันนี้ลืมลืมใส่ไป ถ้าใส่ อ่าเห็นไหม อ๋ อ เมื่อสักครู่นี้อันนี้เป็นอันที่ฉันหยิบอันแรกเลยนะคะ
ตอนที่อาจารย์วางของไว้บนโต๊ะแล้วก็รู้สึกได้ว่าคือมันสังเกตได้ง่าย
มันมีน้ำหนัก มีน้ำหนักเพราะมันฝัง มันฝังเอาไว้ มีน้ำหนักเนี่ย มันฝังเอาไว้
เปิดให้ดูเลยก็ได้ เปิดไส้มาให้ดูก็ได้ ข้างในมันมี มี ยู เอส บี drive อย่างนี้เลย
เนี่ยอาจจะไม่ไม่ต้องถอดออกมาทั้งอันเนาะ ไม่ต้องออกมาทั้งอันครับ
คุณผู้ชมแหวกแค่นี้เองนะคะคือเดี๋ยวนะคะขอนิดเดียวนะเรียนพลิกมาด้านหน้าก่อน
คือนี่คือ อ่า นี่คืออุปกรณ์เนี่ยขนาดแค่นี้นะคะ กล้องมันอยู่ข้าง หน้า
ขนาดขนาดเท่านี้นะคะ อ่าแล้วก็ตัวกล้องเดี๋ยวนะขอหาก่อนอะ
เล็กมากเล็กมาก ตัวกล้องฝังอยู่กับลายของเน็กไทคืออันนี้
ดูไม่ออกเลยไม่มีทางดูออกเลย ใช่ นี่ฝังอยู่ตรงรูนึงค่ะ
ฝังอยู่ตรงรูหนึ่ง แล้วก็ที่อาจารย์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า
ไม่ง่ายเอ้ยไม่ใช่ไม่ยากไม่ใช่ไม่ง่าย หันฟ้าบ ไม่ต้องถอดออกมาทั้งอันนะคะ
แหวกนิดเดียวเสียบเลยค่ะ เสียบที่ก้นเหมือนกัน ใช่ครับ มันก็เป็น ยู เอส บี drive ตัวหนึ่ง
นี่ค่ะทำไว้รอแล้ว ทำไว้รอแล้ว นี่เล่นกันอย่างนี้เลย
ก็เสียบเหมือนกัน ง่ายๆ ครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ปุ๊บจบนะคะ
อันนี้เนียนนะ อันนี้เนียน มาก เพราะว่าต่อให้มันมีน้ำหนักหรือว่าขนาดใหญ่ ใช่แล้วcontrol ด้วยรีโมทตัวนี้
แต่ว่าโดยทรงของเน็กไทยแล้วมันต้องตึงใช่ไหมอาจารย์ ใช่ครับ
มันก็จะง่ายมาก ค่ะ ดูไม่ออกเลย เนี่ยสั่งอ่านให้มันให้มันถ่ายไม่ถ่ายก็
มีรีโมท ใช่มีรีโมทคอนโทรลด้วย อ๋อสั่งจากรีโมท
แล้วก็ใส่กระเป๋าไว้แล้วจะถ่ายแล้วกดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะขอดูรีโมทขอดูรีโมท
ก็เหมือนรีโมทรถธรรมดานะ เหมือนรีโมทรถธรรมดานะ

มีมี มีอีกมีอีกอันนี้สำหรับในออฟฟิศ

ดูชี้โพรงนะรายการเราวันนี้

แต่ตอนนี้มันต้องหันไปทางคนที่นั่งอยู่
ไปทางคนที่จะเป็นเป้าหมายในการถ่าย

แล้วไม่มีวันแบตหมดด้วยเพราะมันชาร์จตลอด
แบตมันก็ไม่หมด อืม ถูกไหม อ่า อ้าปากถามไม่ถูกแบบเออ มันก็
ชาร์จไปเรื่อย นี่นะคะกล้องก็คือฝังอยู่ข้างในเลยไม่ไม่มีอะไร
ซับซ้อนเลยก็คือข้างในตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชมก็คือหันคือคุณก็
นะคะ เอายังพอยัง เอา เดี๋ยวเดี๋ยวมีอยู่ใกล้ดิฉันที่สุดโอ้มีเยอะ เลยนะเนี่ย
นะคะ อันนี้เป็นกระป๋องน้ำอัดลม ไม่ไม่ คือ อ้าวไม่ได้เอามากินเหรอ ทานเหรอ
คือเพราะเอิญว่าลายนี้คุณผู้ชมคะมันเอื้อต่อการฝังกล้องลาย
ลายตัวพิมพ์ของของกระป๋องตัวเนี้ย นะคะ มันเอื้อ ใช่ครับดูดูยากมากครับ
มีให้เลือกสองด้านเองนะ นี่ค่ะ คือดิฉันรีบเฉลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมหา ลำบากเพราะมันดำด้วยคุณผู้ชมสังเกตได้ไหมคะ

คือไลน์มันเข้ากับการฝังกล้องได้ง่าย

แล้วจะเอาไฟล์ออกมายังไงอะดูก้นมันดูก้นมัน

นี่ อะ เสียบ โอ้งัดง่ายงัดง่ายด้วย อ๋อ

มีสวิตช์ว่าจะให้ถ่ายเมื่อไหร่อะไรเงี้ย อันนี้ อืม

กี่ยวกับยี่ห้อนะ วันนี้โชว์หมดแล้วเนี่ยแทบจะหมดทุกตัวแล้วเนี่ย

คุณผู้ชมคะถ้าสมมุติว่ามีอุปกรณ์มากมายขนาดนี้

มันมีวิธีไหมมันจะออกมาแค่นี้โดยไม่ให้คนที่ออกของมาแก้กันเลยหรือ

เมื่อสักครู่นี้เพลินค่ะลืมโฆษณานะอาจารย์เหลือเวลานิดเดียวอาจารย์ถ้ามันมีเครื่องที่ทำแบบนี้ได้เครื่องที่จะให้มันทำแบบนี้ไม่ได้ต้องมีนะ

คือมันมีวิธีการยังไงบ้างคะอาจารย์คือหาว่ามันมีอยู่ไหมอุปกรณ์พวกนี้ กับป้องกันไปเลยหรือยังไงคะ อ่า
ใช่ มันมีสองแบบคือหาว่ามีอยู่ไหมแต่กันไม่ได้แต่รู้ว่ามี เราจะได้หลีกเลี่ยงกับตัดไปเลย เปิดสัญญาณกวนให้มันส่งกันไม่ได้ให้มันเจ๊งกันไปเลย อืมอืม
อันนี้เราพูดถึงในกรณีที่ส่งแบบเวลาจริงนะคะคุณผู้ชมคือส่งแบบนาทีต่อนาทีนะ

อุปกรณ์ไหนที่เป็นตัวหาคะอาจารย์ว่ามัน มีไอ้ตัวดัก ดัก แอบดูอยู่ไหม อ่า อ่า ก็
คืออันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบไปพักโรงแรม ตามต่างจังหวัด อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าโรงแรมนั้นติดกล้องไว้ตามม่านตามช่องตามรูตรงไหนหรือเปล่า
เพราะตามนุษย์เราเนี่ยมองไม่เห็นกล้องที่มันแอบอยู่

ถ้ามันมีเสียงก็แปลว่าแถวนี้มีกล้อง

เนี่ยเดี๋ยวเปิดใหม่นะ

ผมสามารถเอาตาเนี่ยมองทะลุ
ถ้าผมเห็นมีกระพริบตรงไหนแปลว่าตรงนั้นน่ะมีกล้องอยู่
อย่ามองด้านนี้ตาบอดนะมองด้านนี้
อย่าหันหาผู้ชมนะเดี๋ยวผู้ชมจะตาบอดอะ
อ่า ม

ตัวนี้ มันจะส่งแสงที่สว่างๆเนี่ย ว่ามีอยู่ไหม
ไปยังกล้องถ้า มันเจอเม็ดกล้องอย่างเงี้ยอืม

เจอเม็ดกล้องอย่างเงี้ยหรือเจอเม็ดกล้องอย่างเงี้ย

เคยเห็นไฟ Terminator ไหม ไอ้ อืม

มันจะทำให้เราเห็นเลยว่ามีกล้องแอบอยู่ตรงไหน

เป็นแบบเสียงหรือสั่นก็ได้

อันนี้คือเครื่องที่จะดักดูว่ามันมีเครื่องดัก

ใช่ แต่มันหยุดไม่ได้ มันแค่รู้ว่ามี

มีเป็น jammer มันจะเป็น แท่งๆขึ้นมา อืม อ่า

พกง่ายมันก็เป็นเครื่องหน้าตาอย่างนี้แหละนะ
แล้วก็มันก็มีเสามาเสียบอย่างเงี้ย

พอเปิดปุ๊บทั้งห้องเนี่ยโทรศัพท์ไม่ได้เลย

แล้วไม ค์ลอยเราอะ ไมค์ เราก็จะใช้ไม่ได้ด้วยแต่บอกเออ ๆ ใช่ๆ

มีแล้วมีแบบเป็นร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็มี

อันนี้มันเป็นลักษณะการทำงานเหมือนกับตัวตัดสัญญาณ
สำหรับการแอบฟังดักฟังเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ป้องกันการโกงสอบในสนามใหญ่ๆ

แถวอ่าสถานที่สอบเช่นมรามคำแหงเนี่ยเขาจะเปิด

แต่ถ้ามันเป็นลักษณะคล้ายกับที่มรังสิต

คือมันบันทึกแล้วก็ออกไป
แต่ว่าในกรณีถ้าสมมุติมันส่งนาทีต่อนาที
พวกนี้ดักได้ด้วยป้องกันได้ด้วย
คืออันนี้เอากองข้อมูลมาให้คุณผู้ชมนะ
เอากองข้อมูลมาอาจารย์อุปกรณ์ที่เราเอามาไว้ทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ

ใช่อาจารย์ก็เป็นห่วงตรงนี้เพราะว่าอาจารย์เคยเคยแฝงตัวเข้าไปแหละ คือก็ อืม

จริงบางทีบางแห่งนี้ก็ขายหราเลยนะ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

ก็ไปเจอคนซื้อกันแบบไม่ต้องขอบัตรประชาชน
ก็ไม่ต้องถามว่าเป็นตำรวจหรือเปล่าเขาก็ขายให้เลย

คนจีนมาเปิดร้านขายเลย ตอนแรกก็มีอยู่ร้านเดียว ค่ะ
ตอนหลังมี สี่ห้า ล้านก็ตัดราคากัน

อาจารย์ว่าณวันนี้เนี่ยนะคะอย่างเช่นกล้องกระดุมเนี่ย

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
ทางมหาวิทยาลัยรังสิตก็มีประกาศออกมา

คืออย่างก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
คือเขาก็ห้ามสวมนาฬิกาเครื่องประดับอยู่แล้วนะคะ
แต่ ล่าสุดนี้
บอกแม้กระทั่งดินสอกับยางลบเนี่ย
ทางมหาวิทยาลัยจะจัดเตรียมเอาไว้ให้บนโต๊ะสอบเท่านั้น
อันนี้ป้องกันได้ไหมอาจารย์มาแนวนี้
ก็ถ้าเป็นดินสอแอบถ่ายอาจจะป้องกันได้
แต่ว่าถ้าเป็นของมหาวิทยาลัยก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนอะ
ไม่น่ามีปัญหาครับ เพราะเดี๋ยวคนเอาปากกาแอบถ่ายมาอย่างนี้ทำไงอะ
อืมเพราะนี่เลยค่ะคือห้ามหมดเลยนะคะ
คือมีเปลี่ยนบางอย่างเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าก็น่าจะตรงกับเป้าของเขาก็คือว่า
โดยเฉพาะการห้ามนำตำราเอกสารปากกาดินสอ

และสิ่งของใดติดตัวเข้าห้องสอบให้ใช้ได้แค่
จะจัดเตรียมไว้ให้บนเก้าอี้สอบเท่านั้น
แล้วก็ในส่วนของการแต่งตัว
การแต่งตัวก็ตรวจให้ตรวจให้เนียนแล้วกันนะคะ นะเผื่อมันจะแฝงเข้าไปได้อาจารย์สุดท้ายนี้ ครับ
อาจารย์คิดว่าเรื่องนี้ หาตัวง่ายไหมคะขอสามสิบวินาทีสุดท้าย หาตัวคนทำใช่ไหมฮะ ใช่

เพราะถ้าเด็กไปทำอะไรก็หมดอนาคต
ครับเขาคงจะต้องให้เด็กบอกว่ามาจากที่ไหน
ผมว่าไม่ยากหรอก ในที่สุดก็คงจะหาได้แหละ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการอย่าหาว่าชี้โพรงค่ะ

คือให้รู้อย่างเท่าเทียมกันแล้วก็เท่ากัน
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ขนของมาให้เป็นรังเลยนะคะ